คุณผู้ชมครับถ้าเปรียบคุณเศรษฐากับรถแข่งตอนนี้ได้ออกสตาร์ทไปแล้ว
หลักไมค์ในการบริหารประเทศเริ่มนับหนึ่งแล้วนะฮะ
ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศเดินหน้าต่อไปข้างหน้า
แต่ทีนี้ก็มีคำถามว่าตัวคุณเศรษฐาเองถ้าเปรียบเป็นนักการเมือง

นักการเมืองหน้าใหม่อย่างคุณเศรษฐาฐานะเป็นนายกคนที่สาม
หลังจากนี้จะเจออะไรบ้าง
แล้วจะทำงานกับนักการเมืองที่ทั้งเก่าและเก่าที่มีอยู่ได้หรือเปล่า
ติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

คุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ เป็นข่าวใหญ่แล้วก็กลายมาเป็นหัวข่าว
กลายมาเป็นประเด็นสามเรื่อง หนึ่ง จะทำหน้าที่อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
สอง จะเป็นสี่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง สาม จะลุยแก้วิกฤตประเทศทุกด้าน
เพื่อสร้างความหวังให้คนรุ่นใหม่ นี่คือหัวข่าวที่เป็นสาระสำคัญ
จากถ้อยแถลง ของนายกใหม่หมาดๆคุณเศรษฐา หลังจากมีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ
เมื่อวานนี้สี่ข้อ ที่ผมสรุปมา ปัญหาถือคือว่า
ถึงจะเป็นถ้อยแถลงที่จุดกระแสแห่งความหวังในหลายมิติ
แต่ปัญหามีว่าจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องตามพิสูจน์
แต่โดยประสบการณ์ของคนที่ทำงานข่าวมายาวนาน ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบ
ไม่ใช่แค่ขึ้นอยู่กับนายกคนเดียว องค์ประกอบที่สำคัญคือ
คณะรัฐมนตรี ที่คุมกระทรวงต่าง
โดยเฉพาะที่คุมกระทรวงเศรษฐกิจ แก้ปัญหาปากท้องให้ชาวบ้าน
ซึ่งคณะรัฐมนตรี จะมาจากพรรคเพื่อไทยพรรคร่วม
เขาส่งคนมารับตำแหน่ง ต้องดูว่าจะเดินหน้าขับเคลื่อนจริงจังแค่ไหน
จะจริงจังเหมือนที่นายกว่าไหม หรืออย่างประเด็นของการบริหารที่คุณเศรษฐาบอกว่า
จะบริหารประเทศอย่างโปร่งใสสุจริต นายกรัฐมนตรีสุจริตโปร่งใสคนเดียวไม่พอหรอกครับ
รัฐมนตรีจากพรรคการเมืองต่างๆ ที่มาคุมกระทรวงต่างๆ
จะต้องโปร่งใส และสุจริตด้วยเพราะอำนาจ มันอยู่กับกระทรวง
นายกเนี่ยดูอยู่ห่างๆ ตามไปล้วงเขาไม่ไหวหรอกครับ

ประเด็นนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ที่คุณกอล์ฟเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า นายกเศรษฐานั้นเป็นคนหน้าใหม่
สำหรับวงการเมืองนะ เกือบจะเรียกว่าเป็นคนแปลกหน้าด้วยซ้ำไป
แล้วมันเกี่ยวอะไร สภาวะความเป็นผู้นำทางการเมืองครับ
นายกเศรษฐาจะได้รับความเกรงอกเกรงใจจากรัฐมนตรีมากน้อยแค่ไหน
เพราะเห็นหน้าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีสำคัญสำคัญ ที่พรรคเขาส่งมานั่งกระทรวงต่างๆแล้ว
ส่วนใหญ่เป็นรัฐมนตรีเก่าเก่ากึก เป็นรัฐมนตรีมาก่อนทั้งนั้น
เหมือนกับถามว่าพระบวชใหม่เนี่ยจะเป็นที่เกรงใจของพระที่บวชมาหลายพรรษา
มากน้อยแค่ไหน ถัดมาเรื่องความโปร่งใส
ปณิธานที่ว่า จะบริหารงานงบประมาณอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
จะได้รับความร่วมมือจากรัฐมนตรี ที่คุมกระทรวงต่างๆมากน้อยแค่ไหน
นี่ สำคัญตรงนี้
ท่านผู้ชมคงนึกคำพูดคำพูดขึ้นมาประโยคหนึ่ง
บุฟเฟ่คาบิเน็ต เคยมีรัฐบาล ที่มีพรรคร่วม
มาจากหลายพรรค แล้วก็มีอาการที่เขาเรียกว่าเป็นคอรมอ.
บุฟเฟ่คาบิเนตคือ เหมือนกับกินบุฟเฟ่
ตักได้ตักเอา แล้วจำได้ไหมครับ ว่า บุฟเฟ่คาบิเนตเนี่ยแหละ
กลายเป็นเหตุผลให้ทหารหยิบมาเป็นข้ออ้างแล้วทำการปฏิวัติยึดอำนาจ
ในอดีต เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาแล้ว
ฉะนั้นนายกเศรษฐาเตรียมรับมือแบบนี้ไว้หรือยัง เตรียมรับมือแบบนี้ไว้หรือยัง

ถ้าเขาจะเข้ามาถอนทุน เพราะว่าตอนเลือกตั้งลงทุนไปเยอะ
แล้วจะตั้งรับยังไงจะรับมือยังไง
ถ้าถามว่าจะรับมือยังไงในประสบการณ์ทำข่าว มายาวนาน
ผมจะบอกให้ว่า ทีมงานของนายกเนี่ยสำคัญ
ไม่เฉพาะทีมงาน ที่มีตำแหน่งหน้าที่อย่างเป็นทางการ
แต่ทีมงานแบ็คอัพทีมงานหลังบ้านทีมงานที่อยู่ใกล้ตัวนายก
ซึ่งนายกทุกคนก็จะมีทีมงานประเภทนี้
เป็นทีมงานที่มาช่วยกรองงานให้นายก
มาช่วยเป็นหูเป็นตาให้นายกตรงนี้สำคัญมาก
นายกต้องมีครับ นายกคนก่อนก่อนก็มีทีมงานแบบนี้
อย่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็น
คนบางคนที่เดินติดสอยห้อยตามนายกเศรษฐาอยู่
ก็พอจะมองเห็นว่า อ๋อนั่นคือทีมงานแบ็กอัพที่เขาจะมาช่วยงาน
แล้วบางคนก็เป็นทีมงานแบ็กอัพทีมเดียวกับที่เคยช่วยงานนายกยิ่งลักษณ์ด้วย
ก็ก็เป็นธรรมดา แล้วอะไรอีกที่เป็นตัวจักรสำคัญ
ตำแหน่งเลขาธิการนายกครับ ตำแหน่งเลขาธิการนายกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ใกล้ตัวนายกมากที่สุด
ห้องทำงานที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยอยู่บนอาคารตึกไทยคู่ฟ้า
อยู่ใกล้ห้องนายกรัฐมนตรีเปิดประตูเข้าหากันได้
ก็แปลว่าพร้อมที่จะ นายกเรียกคุยได้ตลอดเวลา
ตำแหน่งเลขาธิการนายก ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแพร่มแพร่มชื่อมาแล้ว
คือคุณหมอ พรหมินทร์เลิศสุริเดช คุณหมอพรหมินทร์เนี่ยเคยเป็นเลขาธิการ คุณทักษิณ
ตอนเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นเลขาธิการซึ่ง รัฐมนตรีสมัยนั้น
รู้กันดีว่านี่แหละมือประสาน มือตามงาน
สิ่งที่หมอมิ้นพูดก็เหมือนนายกพูด เป็นมือประสานมือทำงานมือกรองงานให้นายก
ฉะนั้นถ้าได้หมอมิ้นมาเป็นนายกจริงๆเนี่ย ก็จะเบาใจในเรื่องที่จะมาช่วยงาน
เป็นทีมแบ็คอัพ ช่วยได้มาก ผมเคยยกตัวอย่างว่าเลขาธิการนายกที่แข็งแข็งสมัยก่อนเนี่ย
พลเอกเปรมเป็นนายก เลขาธิการคนแรกเนี่ย
เพราะท่านเก่งเรื่องหาข่าวเรื่องข้อมูล ท่านมาเป็นเลขาธิการให้พลเอกเปรม
วันอังคารพลเอกเปรมประชุมมอบนโยบายสำคัญสำคัญบางเรื่อง
ให้คอลโลมอไปทำ วันรุ่งขึ้นวันพุธ
นาวากาตรีประสงค์นัดปลัดกระทรวงทุกกระทรวง
มาร่วมประชุมว่านโยบายที่ว่านี้
ข้าราชการประจำควรจะต้องขับเคลื่อนยังไง
เขาเรียกว่าคอรมอน้อย
นี่นี่คือความสำคัญของคนที่เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ซึ่ง เราต้องดูว่า ทีมแบ็กอัพ ของ คุณเศรษฐา
จากนี้ไปจะเป็นใคร
เลขาธิการจะชื่อหมอพรมมินหรือหมอมิ้นไหม

ความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ถ้าหนึ่งคอลโลมอไม่เอาด้วย
โดยเฉพาะคอลโลมอเศรษฐกิจ

สำหรับนายกรัฐมนตรี

ทีนี้วันนี้ก็อยากจะ
บอกว่ามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้องรีบบอก

การเดินหน้าเงินดิจิตอล

พอข่าวนี้ออกมามาแล้วครับ

ปฏิบัติการหาเหยื่อทันที
คือส่งไลน์เข้ามือถือในหลายรูปแบบ
บางรายมีข้อความที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
คุณได้รับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท

ใครกดลิงก์เข้าไปก็เสร็จมันสิครับ

เงินท่านก็ถูกดูดมีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น

ย้ำอีกทีนึงว่าอย่าไปกด

เขาไม่ได้ให้กันตอนที่เป็นนายกทันที

ต้นต้นปีหรือกลางปีหน้า

เมื่อโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ไม่ต้องไปลงทะเบียนไม่ต้องไปรีบกดลงทะเบียน
ทั้งหมดเนี่ย ถามว่าเราจะป้องกันยังไง
ก็รัฐบาลที่รักษาการอยู่ตอนนี้หรือรอรัฐบาลใหม่ก็ไม่รู้ล่ะ
รีบทำประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจเสีย
เมื่อวานนายกเศรษฐาก็พูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าแหมเสียดาย
เสียดายที่ไม่ได้เตือนประชาชน
ก็เหลืออยู่ว่าในช่วงรัฐบาลลอยต่อ
รัฐมนตรีดิจิตอลคนใหม่ กับคนที่จะไปเป็นรัฐมนตรีดิจิตอล
คนใหม่กับคนเก่า ทีมโฆษกคนใหม่กับคนเก่าช่วยหน่อย
ช่วยใส่เงินลงไปเพื่อทำประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้

รายการละครรายการข่าวที่คนดูกันเยอะๆในช่วงหัวค่ำเนี่ย
โฆษณาใส่เข้าไปกาดใส่เข้าไปเลยครับขึ้นตัวแดงวาบวาบบนจอ
เป็นคำเตือนโปรดระวังคนก็จะได้รู้
ไม่งั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวก็จะเป็นข่าวตามมาว่า ถูกหลอกกันเป็นวักเป็นเวร
ฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญที่ต้องรีบบอกว่า
อย่าไปกดอย่าไปเชื่ออย่าไปทำอะไรทั้งนั้น
มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแหละครับ
นี่คือเขตเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ